เช็คเงินในกระเป๋าและในบัญชีของคุณหน่อย
มีเท่าไหร่อาจจะซื้อของได้น้อยลงนะ

เริ่มที่ราคาไข่ไก่กันก่อนเลยครับคุณผู้ชม
ผู้เลี้ยงไก่ไข่สี่แห่ง
ร่วมกันออกประกาศแจ้งสมาชิกสหกรณ์และเกษตรกรผู้เลี้ยง
ปรับขึ้นราคาไข่ไก่คละหน้าฟาร์มอีกยี่สิบสตางค์ต่อฟองครับ
ถ้าคิดเป็นแผงนะก็ตกแผงละหกบาท
จากเดิมเขาขายฟองละสามบาทแปดสิบสตางค์ก็เป็นฟองละสี่บาทถ้วน
มีผลตั้งแต่วันนี้เลยสิบสี่กรกฎาคม
โดยร้านขายไข่ในหลายจังหวัดบอกว่า
เป็นราคาไข่ไก่ที่แพงสุดเป็นประวัติการ
หลังจากที่ขึ้นมาตลอดไม่มีลงเลยนะ
เนื่องจากเป็นช่วงปลดแม่ไก่แก่ออกครับทำให้ปริมาณไข่ลดลง
ราคาไข่ไก่เบอร์ศูนย์ขายแผงละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท
ไข่ไก่เบอร์หนึ่งแผงละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท
และไข่ไก่เบอร์สองแผงละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท
ราคาที่สูงแบบนี้ครับอาจจะมีหลายร้านเนี่ย
เลิกกิจการขายไข่ไก่ก็เป็นได้นะครับ

โดยเฉพาะน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล

เช้าวันนี้มีการปรับราคาขายปลีกน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล
ขึ้นทุกชนิดลิตรละ สามสิบ สตางค์

นับเป็นการขึ้นวันที่สองติดต่อกัน
หลังจากเมื่อวานนี้ สิบสาม กรกฎาคมตอนตีห้า
ก็ปรับขึ้นมาแล้ว สามสิบ สามสิบ สตางค์
รวมสองวันขึ้นมาหกสิบสตางค์ต่อลิตรแล้ว

ถ้าไปเช็คราคาแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้า อยู่ที่
บาทหกสิบห้าสตางค์ต่อลิตร
โซฮอลเก้าสิบเอ็ด สามสิบหกบาทสามสิบแปดสตางค์ต่อลิตร
อี ยี่สิบ สามสิบสี่บาทสามสิบสี่สตางค์ต่อลิตร
และ อี แปดห้า สามสิบสี่บาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์ต่อลิตรครับ

มีการปรับขึ้นราคาน้ำมันมาแล้ว สาม ครั้งนะครับ
และเรื่องนี้ต้องรู้เหมือนกันสำหรับผู้ประกันตน
โดยเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมเปิดเผยว่า
สถานะการลงทุนของกองทุนประกันสังคม
มีเงินสะสมณวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา
จำนวนเงินอยู่ที่ สองจุดสาม ล้านล้านบาท
เพิ่มขึ้นจากปลายปี หกห้า ถึงร้อยละ สามจุดสองสี่ ครับ

สถานะของกองทุนประกันสังคม
จะมีเงินสะสมรวมกว่า สาม ล้านล้านบาท
โดยการลงทุนจะไปเน้นถือครองหลักทรัพย์ระยะยาวครับ
และจะไปหาโอกาสลงทุนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เพื่อสร้างผลตอบแทนให้แก่กองทุน
โดยท่านมั่นใจว่ากองทุนที่มีเสถียรภาพมั่นคง
จะสามารถสร้างผลตอบแทนได้อย่างต่อเนื่องและเพียงพอ
สำหรับการจ่ายสิทธิประโยชน์ในระยะยาว
ให้ผู้ประกันตนทุกกรณีอย่างแน่นอนครับ